งั้นไปที่เพชรชบูรณ์กันต่อเขาบอกว่าที่นี่ไม่ได้เจอพึ่งแต่เจอเจ้าตัวนี้
ตัวนิ่มค่ะ

ตัวตัวนิ่มเพราะว่ามันขดได้

มันพลัดหลงเข้ามาในชุมชนค่ะ
ทีมกู้ภัยก็มาช่วยกันจับไปนะคะ
ตัวนิ่มตัวนี้เขาบอกตัวขนาดใหญ่คุณดูดิ
ดูจากไซส์นี่ขดแล้วยังขนาดนี้น่าจะใหญ่อยู่
เขาบอกว่าเป็นตัวนิ่มเพศผู้
น้ำหนักราวสักหกถึงเจ็ดกิโลกรัม

ชาวบ้านเขาไปเจอจับได้อยู่ที่บริเวณบ้านพักเลขที่สาม
เจ็ดหมู่ห้าตำบลบัววัฒนาอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์
แล้วชาวบ้านมันไม่เชื่อมันกลัวคุณ
กลัวเหรอ มันเชื่องเลย มันขดตัวอยู่

รับไปส่งต่อให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้

ชาวบ้านที่นิยมตัวเลขก็ไม่พลาดการส่องหาเลขเด็ดจากเลขที่บ้านใช่ไหม
แล้วก็ไปเจอกับหมาเนี่ยไล่ใช่ไหมคุณทีนี้มันก็เลยหนีมันก็เลยกลัวเขาก็เลยไปซื้อ
ก็คือเนื่องจากว่าฝนมันตกหนัก เออต่างจังหวัดฝนตกหนักนะใช่ไหมคะ
ก็เลยทำให้ที่อยู่อาศัยที่มันอยู่ในป่าในอะไรอย่างนี้อาจจะถูกน้ำท่วมค่ะ
มันมันเริ่มโชว์ตัวแล้ว เออนี่เห็นไหม
พอน้ำท่วมเสร็จมันก็หนีออกมาประกอบกับว่าชาวบ้านทำไร่ทำสวน
อาจจะมีการไปรบกวนพื้นที่อาศัยของเจ้าตัวนิ่มได้นะคะ
นั่นแหละจริงเขาบอกว่าตัวนิ่มอะค่ะคือถูกล่าเยอะเหมือนกันนะคุณ

สัตว์ป่าสงวนในตอนนี้เพราะว่ามีคนล่าไปคือแล้วมันก็เสี่ยงต่อการใกล้ศูนย์พันธุ์มากแล้วด้วยนะคะ
อีกชื่อหนึ่งที่เขาเรียกนอกจากตัวนิ่มคือตัวลิ่น ลิ่นลิ่น เออ ใช่ ตัวนิ่มหรือตัวลิ่น ตัว ลิ่น ตัวลิ่นเหรอ เอ๊ะมันจะนอนท่าเดียวเลยนะดูสิ
มันเขินมันกลัว มันหลบ มันป้องกันตัวเอง มันอาย มันม้วนที ใช่ใช่เออนั่นแหละอะก็
ว่ากันไปถ้าเจอตัวนิ่มหรืออะไรอย่างนี้ที่เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ไป จัดการให้